เดี๋ยวขอเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะจากหน้าสอนอนะจ๊ะ
มาที่คอนเทนต์แบบว่าน่ารักของเรากันบ้าง

จากพระเอกจากนักแสดงผันตัวมาเป็นพิธีกร
แล้วปังปุริเย่ก็หลายคนเหมือนกัน
วันนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะได้รวบรวมความปังความเก่ง
ของพิธีกรแล้วก็นักแสดงเหล่านั้นมาให้ได้ชมกันแล้วนะคะ
นี่เลยด้านหลังคนแรกของเราไม่พูดถึงไม่ได้จริงค่ะ
นี่เลยพี่หนุ่มกัญชัยนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

คำพูดติดปากเขาอุ๊ย

คุณผู้ชมพี่หนุ่มเนี่ยผันตัวมาเป็นพิธีกรนานแล้วค่ะ

บอกเลยว่าท็อปฟอร์มปังมาก
พิธีกรนะบอกเลยเล่าข่าวเปิดประเด็นหรือว่าขยี้ประเด็น
คุณพูดทีโอ้โหสะพรึงกันทั้งประเทศเลย
แล้วด้วยลีลาความจัดจ้านของฝีปากที่มาพร้อมกับข้อมูลเชิงลึก
คือพี่เขาอยู่วงการมานานข้อมูลเชิงลึกมันต้องมีแน่นอน
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะเด็กน้อยคนไหนที่ยังไม่รู้นะว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นพระเอกมาก่อนนะจ๊ะ
แล้วก็มีการแบบเข้าวงการมานะคะตั้งแต่ปี สองห้าสามสี่ เลย
ดิฉันยังหัดคลานอยู่เลยมั้ง โอ้โหคุณก็นับไปไกลเนาะนะคะ
ละครเรื่องแรกคุ้นกันอยู่นะคะเขาวานให้หนูเป็นสายลับอะค่ะเออ
ดาวล้านดวงค่ะปัจจุบันเนี่ยมาทำมาแล้วนะทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายการ โอ้โห สุดยอดพี่
คนรวบรวมเก่งมากอันนี้ต้องปรบมือให้สุดยอดเลยค่ะ อาจารย์ด้านพิธีกรพวกเราเลยนะเนี่ย
และรายการที่ปังมากของพี่หนุ่มตอนนี้ก็คือจะเป็นอะไรละจ๊ะข่าวใส่ไข่โอ้ยไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละนะคะ
พูดทีโอ้สะดุ้งเลยนะแม่ ใช่สดใหม่ให้เยอะนะคะก็จัดกับแฟนของเขาก็คือคุณมดดำนั่นเอง
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อน เพื่อนซีเพื่อนซีเพื่อน เอาเหรอ คุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกท่านหนึ่งนะคะคนนี้ก็ดังเหมือนกันค่ะคุณกันกันตถาวรนะคะ
เรียกว่าเป็นขวัญใจคอวาลิตี้เกมโชว์แน่นอนค่ะ
ค่ะเพราะว่าตั้งแต่หนุ่มกันมารับงานพิธีกร
ต้องบอกว่าทำให้ความดังของเขายิ่งปังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
แล้วก็ดังสุดนะคะถึงขั้นติดธรรมเนียบสามีแห่งชาติ
เป็นขวัญใจสาวแท้สาวเทียมทั้งประเทศคุณผู้ชม

งานพิธีกรเยอะมากจริงนะคะ
ซึ่งหนุ่มกันเนี่ยเปิดตัวมาในฐานะพระเอกละครค่ายโพลิพัฒน์ค่ะ

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คุณผู้ชม
ในช่วงนั้นนะคะก็มีโอกาสชิมลางานพิธีกรรับเชิญอยู่บ้างนะคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ

ในเวลาไม่กี่ปีค่ะหนุ่มกันก็ขึ้นแท่นพิธีกรสุดฮอตดังเป็นผู้แตกค่ะ

รวมไปถึงนะคะก็รายการต่างตอนนี้ร้องข้ามกำแพงแล้วก็โอ้โหอีกเพียบเลยนะคะ
ยี่สิบเจ็ด รายการแล้วไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมนะ

จริงคุณกันก็ไม่ได้ว่าอยู่วงการมาเป็นโอ้เป็นยี่สิบปีอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าฝีไม้ลายมือเขาไม่ธรรมดาจริงนะ

คนสุดท้ายน้องใหม่แกะกล่องงานพิธีกรค่ะนี่ไอ้คุณแผน

ฝีมือถึงไหนถึงกันนะคะเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งอยู่แล้วล่ะ
แต่ถ้างานพิธีกรเพิ่งมาจับงานด้านนี้ปีหลังนี่เอง

รายการกำลังฮอตกำลังฮิตเลยนะคะทางไทยรัฐทีวี
แล้วบอกเลยคุณผู้ชมว่าเป็นการพลิกรูปแบบการทำงานของพี่ป้องจริง
เพราะว่าต้องนำทักษะของการเป็นผู้ประกาศข่าวเล่าข่าวมาปรับใช้ด้วย
ซึ่งพี่ป้องเองทำได้ดีนะคุณผู้ชมนะขนาดเป็นงานแรกนะ
ที่สำคัญคือหล่อมากหล่อทุกเทปที่ออกอากาศเลย
ยังไงก็ฝากพระเอกคนนี้ในบทบาทพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงทางไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงเย็นดูก่อนรวยก่อนแน่นอนนะคะ
แล้วก็ตอนนี้แน่นอนว่าพี่ป้องรักษาตัวอยู่
ด้วยอาการป่วยโควิดก็เป็นกำลังใจกับพิธีกรหนุ่มหล่อคนนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
สำหรับพระเอกพิธีกรอุ้ยควบหลายงานได้คนนี้
ลีลาไม่ธรรมดานะเขารับส่งมุกกันนะกับคุณอาร์มชนะนะ
โอ้โหลีลาเขาโบ๊ะบะกันเหมือนกันนะ

ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รายการเศรษฐีป้ายแดงนี่เองคุณผู้ชมค่ะ